ทีนี้ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ขออนุญาตพี่ต้นแล้วก็พี่เบิร์ดคุณผู้ชมนะคะ
ถ้าจะรู้สึกอินแล้วก็มีอารมณ์กับข่าวนี้

คือคนไม่จนเนี่ยไม่เคยจนจะไม่รู้จริงนะพี่

คุณลุงท่านหนึ่งตอนนี้เรียกคุณตาได้แล้วแหละ

ท่านไม่ได้ผ่อนรถแท็กซี่มาประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
สุดท้ายจำใจต้องยอมปล่อยรถแท็กซี่โดนหยุด

เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนให้ปุ้ยพักแป๊บหนึ่ง
คือเรื่องราวเนี่ยมันคล้ายกับครอบครัวปุ้ยเมื่อปีสามสี่พี่
ที่บ้านเคยโดนยึดรถเหมือนกัน

คือคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจที่ภูเก็ต

นี่ก็เหมือนกันลูกสาวคุณลุงไม่ได้เรียนต่อแล้วนะคะ

คลิปสั้นค่ะคุณผู้ชมที่คุณลุงโพสต์ไว้นะคะ
ขณะที่ตัวเองเนี่ยก้มกราบรถแท็กซี่
ต้องยอมปล่อยให้รถถูกยึดนะคะ

ถึงเวลาต้องไปอย่าไปฝืนนะทุกคน

ค่าแก๊สยังไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้หรอก

ขอพักยกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุยต่อ
มาตกงานวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ

คุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณชัยศักดิ์
ไกลวิทย์เลิศสกุล
บอกว่าขับรถแท็กซี่มาสิบปี

โควิดระบาดรอบแรกยังพอไหว

ช่วงสองเริ่มไม่มีลูกค้า

รอบที่สามค้างค่างวดเจ็ดเดือน

ลองมาดูค่าใช้จ่ายของคุณตาหน่อยนะคะ
ฉันขอเรียกคุณตาเพราะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว

ลูกกำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีที่หนึ่ง
รวมค่าใช้จ่ายประจำต่อเดือนแล้วเนี่ย

ขับได้วันละร้อยสองร้อยเอาเต็มที่สองร้อยบาท
คุณสามสิบวันทำเต็มที่สามสิบวัน

ตอนนี้คุณตาบอกว่า

เคยทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรม
จึงหาทำงานแม่บ้านออนไลน์

คุณลุงบอกว่าที่ก้มกลับรถลารถแท็กซี่เนี่ยเพราะมีความผูกพันมีความรักกับรถคันนี้ใช้มาเจ็ดปีแล้ว
อุปสรรคมาด้วยกัน อยากจะกราบขอบคุณที่รถคันนี้หาเงินเลี้ยงครอบครัว
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าดิ้นรนทุกอย่างแล้วตอนนี้มันไม่ไหวจริง
แม้ใจจะอยากไปต่อการขับรถแท็กซี่เป็นอาชีพที่ตัวเองรัก
คุณผู้ชมลองฟังเสียงความเจ็บปวดของคุณลุงหน่อยค่ะ
ถึงวันสุดท้ายที่เราจะต้องคืนเขา
เราก็แสดงความ แบบว่า
ขอบคุณ ที่ที่พาเราตลอดรอดฝั่งมาถึงวันนี้
ตอนนี้เราสุดแล้วอะครับชีวิตสามสิบปีที่อยู่ในกรุงเทพ
เป็นอายุรอบนี้เป็นอายุรอบที่เราอายุเยอะ
แล้วเรามาล้มมาตอนที่เราอายุเยอะ
เราก็คิดมากอะครับเพราะว่า จะพา นาวานี้ไปยังไงต่อ
เข้าใจคุณลุงนะคะก็ยังจำภาพนั้นได้

ยังจำได้ถึงทุกวันนี้ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจ็บปวดมาก
คุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินดูนะคะว่ามีรถแท็กซี่เต็นต์ไหน
แบบให้เช่าแบบถูกขับต่อค่ะ
ต้องหาเงินกินหาเงินยาไส้
อยากช่วยเหลือจังเลยมีที่ติดต่อไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราดูกันต่อไป ครับ